เราเจาะลึกกันคำแถลงปิดคดีด้วยวาจาของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ
วันนี้มีทั้งหมด สิบแปด หน้ากระดาษด้วยกัน เป็นการแถลงปิดคดีด้วยวาจาครั้งแรก
ที่มีโอกาสได้สื่อสารไปยังองค์คณะผู้พิพากษาไปยังประชาชนนะครับ
แล้วก็มวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจ
ฟังคำชี้แจงในฝั่งของอดีตนายกยิ่งลักษณ์
ซึ่งเธอนั้นได้ชี้แจงหลักๆเนี่ยมี หก ประเด็นด้วยกัน

เรื่องแรกครับนางสาวยิ่งลักษณ์ระบุว่า

และชี้มูลความผิดจากคณะกรรมการปปช.

โดยใช้พยานเอกสารเพียง สามร้อยยี่สิบเก้า แผ่น
และใช้เวลาไต่สวนเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า วัน
อายการสูงสุดที่เคยบอกว่าปปชมีหลักฐานไม่สมบูรณ์
สุดท้ายก็กลับแถลงว่าจะฟ้องคดีตัวเธอ
ก่อนที่สนชจะลงมติถอดถอนเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ขณะที่ในชั้นฟ้องคดีนะครับและไต่สวนในศาล
อ้างว่ามีการฟ้องนอกสำนวนปปช.
และเพิ่มเติมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานใหม่

ตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐ
ที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องข้าว
เพื่อจงใจให้เห็นว่าโครงการรับจำนำข้าว
ไม่มีมาตรการไม่มีมาตรฐานที่เหมาะสม
ในการรักษาข้าวในสต๊อกของรัฐ
เพื่อต้องการเอาผิดกับตัวเธอ
แล้วบอกด้วยนะครับว่ารัฐบาลปัจจุบัน
ใช้อำนาจฝ่ายบริหารราวกับเป็นฝ่ายตุลาการเสียเอง
ด้วยการออกคำสั่งทางปกครองสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหาย
ถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทแต่เพียงผู้เดียว
สั่งให้กรมบังคับคดียึดและถอดถอน
เงินในบัญชีธนาคารของเธอไปหมดแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นการชี้นำสังคมให้เข้าใจผิด
และชี้นำคดีอย่างไม่เป็นธรรม
เรื่องที่สองครับเธอยืนยันว่านโยบายจำนำข้าว
เป็นนโยบายสาธารณะที่เป็นประโยชน์
และได้ดำเนินการตามกฎหมายมาโดยตลอด
เพื่อหวังทำให้ราคาข้าวเปลือกในตลาดนั้นสูงขึ้น
และแก้ปัญหาหนี้สินของชาวนาที่เรื้อรัง

ไม่ใช่การกำหนดนโยบายที่ผิดพลาด
และทำตามที่เคยแถลงไว้ต่อรัฐ
สภา คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบและกฎหมายมีสภาพบังคับให้รัฐบาลต้องปฏิบัติตาม
เรื่องที่สามครับ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ย้ำว่าไม่ได้เพิกเฉยละเลย
และไม่มีอำนาจระงับยับยั้งโครงการตามอำเภอใจ
เพราะได้แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายข้าวและอนุกรรมการต่างๆขึ้นมา
ช่วยพิจารณาหลักเกณฑ์ มีทั้งสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ
คณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงบประมาณ
ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ไม่เคยทักท้วงหรือให้ยุติโครงการ
แล้วจะไปสั่งยกเลิกได้อย่างไร
นางสาวยิ่งลักษณ์โต้แย้งว่าการไม่ระงับยับยั้งโครงการนี้
เนื่องจากเห็นว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์
ความคุ้มค่าที่รัฐสามารถจะช่วยชาวนาได้
ไม่ได้คำนึงเพียงแค่เม็ดเงินเพียงอย่างเดียว
เพราะภารกิจของภาครัฐไม่ได้มีเพียงแค่แสวงหากำไร
แต่ต้องการทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
ประเด็นที่น่าสนใจต่อมานะครับก็คือเรื่องที่กล่าวหาว่า
ไม่ได้ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ประเด็นนี้ครับ อดีตนายกยิ่งลักษณ์แก้ข้อกล่าวหาว่า
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบและติดตาม
รวมถึงปรับปรุงหลักเกณฑ์โครงการรับจำนำ
เพื่อดูแลป้องกันการทุจริตในหลายระดับ
เพื่อทุจริตหรือให้เกิดความเสียหาย

ว่าการกระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าต่างประเทศไปแล้ว
การนำข้อมูลและหลักฐานในสำนวนของบุคคลอื่น
เกี่ยวกับการระบายข้าวที่ไต่สวนเสร็จ
หลังจากที่ตัวเธอพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมานานร่วมปี

ซึ่งเรื่องนี้รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติม
และไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ